จากเรื่องของแมวไปต่อที่เรื่องของลิงกันหน่อย
เขาสามมุกมันหิวพอมีโควิดคนก็ไม่ไปเที่ยว
คนไม่ไปเที่ยวก็ไม่เอาอาหารไปให้มันมันหิวมากคุณผู้ชม
แล้วก็มีคนใจดีเขาบอกว่าทนเห็นมันหิวไม่ไหวไปจัดโต๊ะจีน
เลี้ยงอาหารลิงที่เขาสามมุกซะเลยนี่ขนมาเต็มกระบะเลยผลไม้กล้วยเอ่ยอะไรเอ่ยนะฮะ
ก็เขาบอกว่ามีความสุขทั้งคนให้แล้วก็เจ้าลิงที่เป็นคนรับเป็นตัวรับสิเนอะ
นะฮะลิงที่อาศัยอยู่ที่บริเวณรอบเขาสามมุกเนี่ยนะตะบนแสนสุขอำเภอเมืองชลบุรี
นี่ได้อานิสงส์จากคนใจดีก็เป็นกลุ่ม คนพื้นที่นะฮะกับเป็นนักการเมืองท้องถิ่นต่างๆแล้วก็ชาวบ้าน
เมื่อกี้พี่เขาชิมก่อนใช่ไหม ชิมก่อนชิมก่อนเออเออหวานดีหวานดีอะไรประมาณนี้
นำโดยคุณสุพีพันธ์หอมหวนนะครับเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชนบุรีพร้อมด้วย
สมาชิกของพักเขานี่แหละนะฮะพักพวกเขานี่แหละนะฮะนำผลไม้ใส่กระบะไปสามคันไปเลี้ยงลิงที่บริเวณเขาสามมุก
เนื่องจากว่าลิงมันอดหยากไม่มีนักท่องเที่ยวซื้ออาหารไปให้มันเลยนะครับ
เพราะว่าเรื่องของการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้ต้องปิดหาดบางแสนไปช่วงหนึ่ง
ส่งผลกระทบนักท่องเที่ยวเองก็ไม่เข้าพื้นที่ชนบุรีไป
จนทำให้ลิงประมาณห้าพันตัวหิวโซทีเดียวครับ
แห้งแรงน้อยขาดสารอาหาร
มีการจัดโต๊ะนี่ไปวางไว้ให้แบบนี้สามตัวนะสามโต๊ะนะ
แล้วก็เอาอาหารแตงโมกล้วยลำไยถั่วลิสงถั่วฝักยาวมะม่วงข้าวโพด
ขนมเยลลี่ขนมปังแล้วก็นมเปรี้ยวไปเลี้ยงมันชอบกินนะฮะ
ลิงพอเห็นอาหารนะกระโดดลงมากินกันเลยครับ
กินกันอย่างคึกคักอเด็ดอร่อยอันนี้แท้ข้าวโพดกันไปนะครับ
แล้วก็มีการเลี้ยงลิงอีก สองพัน ตัวที่บริเวณวัดสันติพักษ์ด้วยครับ
อันนี้อยู่ที่หมู่สามตำบลเหมืองอำเภอเมืองชนบุรี
วัดนี้ลิงเขาก็เยอะแล้วขาดแคลนอาหารเนื่องจากว่าอะไร
ภัยแรงครับฝนไม่ตกไอ้ของกินในป่าในเขาที่เคยมีเนี่ยมันก็ไม่มี
ลิงที่นี่ไม่ดุร้ายเป็นมิตรกับคนที่เอาอาหารไปให้มันด้วยนะครับ
ก็เลยควักเงินส่วนตัว ห้าหมื่น บาทไปซื้อผลไม้มาจัดโต๊ะให้ลิงได้กิน
ภาษาอันนี้ก็เรียกว่าโต๊ะจีนลิงนะฮะ
ประกอบกับใกล้วันเกิดตัวเองก็เลยอยากทำบุญทำทานไปด้วย
แล้วก็อยากให้นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเนี่ยที่ไปบางแสนเนี่ยแวะซื้ออาหารไปให้ลิงด้วย
ลิงมันหิวครับนะมันรอให้คนไปให้อาหารมันนะ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศการให้อาหารลิงที่เขาสามุกที่จังหวัดชนบุรีนะครับ